กรรมการผู้จัดการบริษัทสปอร์ตไทยบาเรีย
สนามแรกครับ ที่ มหาวิทยาลัย กรุงเทพธนบุรีใน เอ่อสนามโลกนะคะ

ร่วมคัดเลือกโดยจะคัดเอาสิบเยาวชนเท่านั้นนะครับ

ต่อไปนั้นจะคัดเลือกเอาเยาวชนใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ค่ายจุฬาภรณ์จังหวัดนราธิวาสนะครับ